ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบหก
วันนี้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ โดยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสโลวาเกียในช่วงหัวค่ำ
บรรยากาศที่สนามราชมังคลากีฬาสถานตอนนี้เป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมีรายงานเข้ามาค่ะ
บรรยากาศภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะมีแฟนบอลไทยจำนวนมากนะครับ
มาปักหลักรอคอยเพื่อชมเกมการแข่งขันฟุตบอลคิงส์ครับรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ของทีมชาติไทยที่จะพบกับสโลวาเกีย โดยทุกคนนั้นก็หวังนะครับว่าทีมไทยนั้นจะสามารถเอาชนะสโลวาเกียได้ในวันนี้ครับ
การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบหก นัดชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยกับสโลวาเกีย
ซึ่งจะมีขึ้นในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งตอนนี้ภายในพื้นที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
เริ่มที่จะมีแฟนฟุตบอลไทยนะครับเดินทางมาปักหลักรอชมเกมนัดชิงตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ผ่านมาครับ
โดยเฉพาะแฟนบอลกลุ่มครูจากโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าบ่อที่เดินทางมาจากจังหวัดหนองคาย
ซึ่งทุกคนนั้นตั้งใจนะครับที่จะมาให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยให้คว้าแชมป์คิงส์คัพมาครองให้ได้

ตั้งแต่สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงค่ะ

มาทุกครั้งที่ทีมชาติไทยเตะที่นี่ค่ะ
ตลอด แล้ววันนี้คิดว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะสโลวาเกีย แน่นอน

ซึ่งขายในราคาใบละ สี่ร้อย บาท
แฟนที่ต้องการยังสามารถหาซื้อได้ที่สนามครับ
โดยคาดว่าวันนี้จะมีแฟนบอลเข้าชมเกมเต็มความจุของสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
ส่วนการจราจรนั้นทางเจ้าของพื้นที่
อย่างสนหัวหมากก็ยืนยันนะครับว่าจะรับมือได้ทุกสถานการณ์
โดยมีการวางกำลังตำรวจเร่งระบายรถตลอดทั้งวัน
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดครับ
ในส่วนของการวางกำลังเราก็วางกำลังเต็มพื้นที่นะครับ
แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์รวมทั้งวางแผนร่วมกับพื้นที่นะครับ
ก็อยากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ขอให้ใช้รถสาธารณะจะสะดวกมากที่สุดนะครับ
ซึ่งรถสาธารณะก็มีมีหลายช่องทางนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถเมย์รถตู้รถแท็กซี่รถสองแถวนะครับ
รวมทั้งเรือรวมทั้งแอร์พอร์ตลิงก์ทั้งสองสถานีที่ท่านจะมาได้นะครับ
หวังว่าในวันนี้แฟนบอลไทยจะเดินทางมาให้กำลังใจนักเตะทัพช้างศึกถึงขอบสนามนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการคว้าแชมป์คิงส์ครับสมัยที่สามติดต่อกันให้ได้ครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ